ของการทำศัลยกรรมกันหน่อยค่ะ

คือถ้าเกิดทำแล้วสวยมันก็ดีใช่ไหมล่ะน้องเชอรี่
อยู่ในวงการบันเทิงทำแล้วสวยก็ทำไปเถอะ
อยากทำเหมือนกันแต่ก็สวยแล้วไม่รู้จะทำตรงไหนไง
ก็เป็นอย่างนี้แหละคุณเขมสอนค่ะ
อย่างคุณส้มเช้งสามช่าหลายคนเห็นหน้าเห็นตาเป็นตลกอารมณ์ดี
แต่ว่ากลับมาอีกทีคิดว่าซุปตาเกาหลี
เกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเธอไปติดตามค่ะ
ถ้าเดาอายุพี่มิวว่าประมาณอายุเท่าไหร่?
เท่าพี่มิ้วนะอะ เท่าพี่มิ้วก็คือประมาณ ยี่สิบ ปลายๆ ถูก
จริงแล้วคุณส้มเช้งอายุสี่สิบแปดแล้วนะครับคุณ
แต่ว่างานนี้สายสืบโซเชียลของเราหรือว่า
มนุษย์เผือกไม่ต้องจามจับผิดแล้วนะไม่ต้องบอกว่าเอ๊ะ
จมูกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนส้มเช้งจัดเลยบอกว่า
เคาะมาทั้งหน้าค่ะเคาะมาหน้าใหม่เลยนะคะ
แล้วก็ไปไกลด้วยบินไปที่เกาหลี เคาะมาเลยนะคะ
แล้วก็อัพไปเลยภาพ before and after ไม่ได้แต่งรูปด้วยให้ดูกันจะเลยนะคะ
ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ลงในอินสตราแกรมส่วนตัวแล้วก็มีการบรรยายให้
ได้กระจ่างชัดกันด้วยว่าใบหน้าที่ยกกระชับจมูกดูสันเป็นคม
ฝีมือดีเป็นคุณหมอจากแดนกิมจิเกาหลีใต้นะคะ
เขาเนรมิตให้อธิบายแบบเคลียร์ชัดเลยค่ะบอกว่า
ไม่อยากแก่เกาหลีช่วยคุณได้ยังไม่ถึงเดือนนะ
ดูกันชัดเลยค่ะใต้ตาจมูกปากคอมันแตกต่างกันมากๆเลย
เห็นรูปเก่าและอายจังรูปนี้ไม่มีการตกแต่งใดทั้งสิ้นนะคะ
รวมไปถึงภาพใบหน้าค่ะก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงพร้อมกับคำบรรยายด้วย
บอกว่าตัดสินใจบินไปทำสวยที่เกาหลีคุ้มจริงค่ะ
หมอบอกจะเด็กลงอีกสิบปีคุณผู้ชมดูกันเอาเอง
นี่สี่สิบแปดดูในรูปนี้สักประมาณแล้วก็พูดกันตามความเห็นเนาะ

เขาบอกว่านี่ประมาณสิบเอ็ดวันเองนี่ที่ทำมานะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าหน้ามันก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางดีทีเดียว
ก็บอกว่าก็ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยแล้วกันว่าสักเป็นเดือนเป็นปีเนี่ย

ซึ่งแน่นอนว่าผลที่ได้เนี่ยกลายเป็นแบบส้มเช้งคนใหม่
สวยเช้งเลยจริงสวยใสไม่ต้องพึ่งแอปนะคะ

คุณส้มเช้งค่ะคุณแม่อยากไปทำบ้างมีคำแนะนำอะไรไหม
อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาได้เปอร์เซ็นต์ได้อะไรกันบ้างหรือเปล่า
ก็มีคำแนะนำกันบอกว่าเป็นคนดูแลคุณส้มเช้งอย่างนู้นอย่างนี้
ใครอยากรู้ว่าส้มเช้งสวยจากที่ไหนก็ลองไปตามดูในอินสตราแกรมนะคะส้มเช้ง underscore สามชา